มีไฮไลท์การแข่งขันมาหลายคู่ในเกมสุดท้าย
ชี้ชะตาว่าจะเข้ารอบหรือไม่ไทยสบายลอยตัวไปก่อนแล้ว
ดังนั้นไปดูนะครับทีมร่วมกลุ่มของไทยนั่นก็คืออีรัก
รอดไม่รอดในการเข้าสู่รอบต่อไปครับ
ประกาศเมื่อสักครู่เนี่ยเราเห็นแล้วนะครับว่าอิรักนั้นผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
แต่ไปดูหน่อยครับว่า น้ำลายเหนียวคอขนาดไหนต้องใช้ภาษา นี้เลยนะครับ อ่า
ว่าเจอกับเวียดนามไม่ใช่งานง่ายครับ เมื่อวานนี้เวียดนามก็สู้เต็มที่ครับ
ประตูนี้เนี่ยมันมี ประตูสำคัญนะครับที่ทำให้ทางอิรัก ได้ชัยชนะครับ
เนี่ยลูกนี้ครับ นาทีที่แปดนะครับโมฮัมหมัดอับดุลราฮีมครับ
ทำประตูให้กับอิรักนั้นชนะเพียงแค่ หนึ่งศูนย์ มี สิบสอง แต้มนะครับ
ก็ต้องไปลุ้นกันต่อแล้วใครจะไปเชื่อว่าอิรักนั้นก็กลายเป็นทีมอันดับสองนะครับ
ที่มีคะแนนดีสุดเป็นอันดับหนึ่งในสี่ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสิบสองทีมครับ
โอ้โหก็ตอนแรกก็ลุ้นตุ้มๆต่อมๆสำหรับอิรักสุดท้ายผ่านเข้าสู่รอบ สิบสองทีมจนได้นะครับ
ครึ่งแรกผ่านมานะครับเป็นนาทีที่ สามสิบเจ็ด ครับทีมเยือนได้ประตูขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์
ไส้แตกเลยครับโดน คือยิงไม่ต้องไม่ต้องรับอะครับ ครับ

ยิงแต่ละลูกนี่หนักๆทั้งนั้นครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัวสำหรับในรอบ สิบสอง ทีมนะครับ
ก็สุดท้ายนะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับทั้งสองทีมก็จูงมือกันเข้าสู่รอบต่อไปครับ
ซาอุดีอาระเบียนั้นเป็นที่หนึ่งของกลุ่มส่วนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นเป็นทีมที่ดีที่สุดอันดับสามในสี่ทีมที่เข้ารอบสิบสองทีมสุดท้ายครับ

บุกอยู่ฝ่ายเดียวแล้วก็นำไปก่อน สามศูนย์ เลยครับ
จากทีมเคฮิลกับทันทีนาทียี่สิบสี่
ต่อด้วยอารอนมุยนะครับนาทีสามสิบเก้า
แล้วก็ทีมเคฮิลนั้นหม่งลูกที่สามนาทีสี่สิบสี่
ที่ต้องอ่านเร็วเพราะว่าประตูมันเยอะนะครับ ส่วนครึ่งหลังเนี่ย ครับ
เกมก็ยังเป็นของเจ้าบ้านได้อีกสองลูกนะครับโทมัสโรจิต
นาทีห้าสิบสามแล้วก็ มาซิโบ
ลูออนโก้ปิดท้ายนะครับลูกที่ห้า
ทีหกสิบเก้า แต่ว่าจอแดนเนี่ยก็มาได้ประตูนะครับ
ใช่ครับ จอแดนมาตีไข่แตกได้นะครับในนาทีสุดท้ายเหมือนกัน
จาก อับดาลาเดฟนะครับก็จบเกม
อสเตรเลียชนะจอแดนไปขาดลอยครับห้าประตูต่อหนึ่ง
เข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายแล้วส่งจอแดนตกรอบไป

จอแดนนี้ก็ยังลุ้นกับไทยอยู่เลยนะครับสุดท้ายร่วงเฉยครับ
ไปดูในกลุ่มนี้กันบ้างนะครับกลุ่มซีครับ
จีนในชุดสีแดงครับที่กำลังจะลุ้นเข้ารอบเป็น
อันดับที่สองนะครับเปิดบ้านพบกับกาต้าจาก
ฝูงที่เข้ารอบไปแล้วครับ ครึ่งแรกก็สู้กันสนุกนะครับ
จีนก็บุกเต็มที่เลยครับเสมอกันศูนย์ศูนย์
แต่ว่าเกมมาเข้มข้นในครึ่งเวลาหลังครับ
คุณผู้ชมครับ จีนมาได้ประตู
นำหนึ่งศูนย์นี่เลยครับคุณผู้ชมครับจากหวงโบเวยครับ
ที่ยิงลูกนี้เข้าไปนาทีที่ห้าสิบเจ็ด
ก็สะใจกันทั้งสนามนะครับสำหรับจีน
และก่อนหมดเวลาสองนาทีนะครับ
วู่ไหลครับมาทำประตูปิดท้ายให้กับจีน
นั้นชนะกาต้าไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
ทำให้พวกเขานั้นพลิกสถานการณ์เข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ด้วยการเป็นทีมอันดับที่สองที่ดีที่สุด

แพ้ให้กับฟิลิปปินส์ไปสองประตูต่อสาม

ครับไทยเอาชนะเกาหลีเหนือนี่ชนะยากเลยนะครับ

น้ำเงินนะครับดูฟอร์มของยอดทีมแห่งเอเชียกันหน่อยครับ

เราคุยกันสองคนก่อนที่จะเข้ามาอ่านข่าวก็บอกว่า
โอ้โหถ้าอยู่อยู่สายญี่ปุ่นนี่หนักมากนะครับ

ระบบการสวนกลับเนี่ยอันตรายมากนะครับ
ผ่าน สิบเจ็ด นาทีญี่ปุ่นนำ หนึ่งศูนย์ จากจังหวะที่ผู้รักษาประตูของกาตาร์นะครับ
ปัดไปถูกของซีเรียขออภัยนะครับ
ถูกปัดไปเข้าสู่ตัวเองนะครับทางฮัมดี้อัลมัสซี่ครับ
คือตอนแรกยังตู้มันยังตื้ออยู่แต่สุดท้ายพอญี่ปุ่นได้ประตูนี้แล้วมาเป็นชุดเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับก็บุกแล้วก็ได้อีกนะครับสี่ประตูชินจิคางาวะนะครับ
นาทีหกสิบหก เคสเกะฮอนดะนะครับนาทีแปดสิบหก
แล้วก็คาวัตทำประตูที่สองของตัวเองนะครับ ให้กับญี่ปุ่นทิ้งห่าง
นาทีสุดท้ายคือเน้นจังหวะสวนกลับแล้วกัน ใช่
ได้อีกสองลูกในช่วงท้ายเกมนะครับ ก่อนที่ทดเจ็บเกงกิฮารังกุจิ
ดาวเตะจากแฮท่าเบอร์ลินนะครับจะหม่งปิดท้ายให้ญี่ปุ่นชนะซีเรีย
ขาดลอย ห้าศูนย์ เข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่มขณะที่ซีเรียนั้น
เข้ารอบ สิบสอง ทีมด้วยการเป็นอันดับสองนะครับที่มีคะแนนดีสุดใน สี่ ทีมครับ
ที่บอกว่าญี่ปุ่นน่ากลัวมากเพราะว่าเมื่อวานนี้จริง
ถึงแม้สกอร์จะดูห่างแต่ซีเรียสู้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าไปเจอทีเด็ดในการสวนกลับของญี่ปุ่นนี่แหละครับ โอ้โหสวนมาแต่ละทีนี่เป็นประตูทั้งนั้นเลยนะครับ ครับ
สามลูกสุดท้ายนะครับได้นาทีในช่วงสิบนาทีสุดท้ายนาทีแปดสิบหก เก้าสิบทดเจ็บนะครับ
ดังนั้นอันตรายมากสำหรับทีมอย่างญี่ปุ่นนะครับ